น้ำท่วมเนี่ยโอ้โหราคาผักยิ่งสูงขึ้น
ตอนนี้นะครับปรับขึ้นราคาเกือบเท่าตัวทีเดียวครับ
ไปที่ตลาดสดภาษีซุงนะครับ
ซึ่งเป็นตลาดขายของสดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดชัยนาธนะฮะ
ราคาผักนะครับปรับขึ้นราคาบางชนิด สิบถึงยี่สิบ บาท

ต้อนรับเทศกาลกินเจที่จะเริ่มขึ้น
ระหว่างวันที่ หกถึงสิบสี่ ตุลาคมนี้ครับ
สาเหตุที่ราคาผักมันปรับตัวขึ้น

พ่อค้าแม่ค้าคราวนี้จะขายผักทำยังไงล่ะครับ

นางสาวทัศนีวันฉ่ำใจเป็นแม่ค้าขายผัก

ราคาผักที่เริ่มปรับสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด
อะไรบ้างที่ปรับขึ้นแบบก้าวกระโดด
มะเขือเจ้าพญาจากเดิมเนี่ยกิโลกรัมละยี่สิบบาท

ผักบุ้งจีนนะครับจากสามสิบบาทเป็นห้าสิบบาท

คณะคณะเนี่ยจาก สามสิบ บาทปรับขึ้นเป็น ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
ผักชีผักชีที่แพงอยู่แล้ว
กิโลละร้อยตอนนี้ขยับขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาท
ส่วนที่ตลาดสดเทศบาลสองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ราคาผักก็ปรับขึ้นยกแผงเช่นเดียวกัน
โดยส่วนใหญ่เฉลี่ยนะครับกิโลกรัมละ สิบถึงยี่สิบ บาท
แต่ราคาผักที่ขยับขึ้นมากที่สุดคือ
ขึ้นช่ายฮะขึ้นช่ายเนี่ยจากเดิมกิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
ขณะนี้ปรับราคาขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลย
ส่วนแนวโน้มแนวโน้มราคาผักจะขยับแพงขึ้นอีก
ร้อยละสิบถึงยี่สิบนะครับเมื่อถึงเทศกาลถือศีลกินเจครับ
สถานการณ์น้ำมาเจอกับเทศกาลพอดีนะคะ ผักแพงนะคะ อืม ครับ